สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นนะครับ
วันนี้อยู่กับผมพัชระปัญญายงและทีมงานรวยหุ้นเหมือนเคยนะครับ
เราไปดูต่อฮะแนวโน้มการลงทุนในตลาดต่างๆนะครับ
สรุปกันมาตลอด สาม ปี สี่ ปีที่มีรายการรวยหุ้นกันมานะครับ
ว่าการโยกย้ายของเม็ดเงินนั้นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ช่วงนี้เทรนด์ของตลาดที่พัฒนาแล้วอย่างยุโรปนั้นจะเป็นอย่างไร

สวัสดีครับคุณพีรพงศ์ครับ เป็นไงฮะในช่วงนี้ความน่าสนใจของยุโรปครับ สวัสดีครับ
เราคิดว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ยุโรปเนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยถ้าเราไปดูส่วนของตัวเศรษฐกิจภาพเศรษฐกิจเนี่ย
ครับผม อัตราการอัตราการว่างงานเนี่ยลดลงต่ำสุดในรอบ แปด ปีนะครับ
ในขณะที่เรื่องเงินเฟ้อเนี่ยก็ยังเป็นส่วนที่
ตัวธนาคารกลางยุโรปเนี่ยก็คงยังให้ความกังวลอยู่นะฮะ
เจ็ด เหลือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุด
ปัจจัยอัตราเงินเฟ้อที่ ยังไม่ส่งสัญญาณการการ อัตราเร่งมากขึ้นนะฮะ อัตราเร่ง
สามารถที่จะใช้ตัวนโยบายผ่อนคลายทางการเงินต่อไปได้
ซึ่งนโยบายผ่อนคลายทางการเงินเนี่ยซึ่งกำลังจะหมดภายใน ช่วงสิ้นปีนี้เนี่ย
ก็คาดว่าจะได้รับการต่ออายุต่อไปนะฮะ
ก็อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่สนับสนุนให้ตัวหุ้นยุโรปยังมีความน่าสนใจอยู่
ครับผมนะฮะแปลว่าในส่วนของปี หกสิบเอ็ด ต่อไปเนี่ย
ยังไม่เห็นความตึงเครียดของนโยบายทางการเงิน นะครับ ครับ
ในส่วนของเงินเฟ้ออัตราเร่งก็ยังไม่ได้สูงมากอย่างที่คุณพงศ์บอกไป
ครับ เพราะฉะนั้นความน่าสนใจเรามีกองทุนอะไรมาแนะนำ
ถ้าเกิดว่านักลงทุนอยากลงทุนครับ ครับ

ทีนี้ตัวกองทุนรวมหลัก
เขาจะไปเน้นการลงทุนในหุ้นขนาดเล็กของยุโรป

นะฮะเพราะฉะนั้นเทียบกับบ้านเราแล้วก็ไม่ได้เล็กเท่าไหร่
นะฮะแล้วก็สไตล์การลงทุนของผู้จัดการกองทุนเนี่ย
เพื่อจะหาหุ้นที่มีความน่าสนใจ
เพื่อที่จะเอามาเข้าพอร์ตในการลงทุน
ใจนะครับนี่นะฮะเรียกได้ว่าเป็นการเอ่อลงทุน

ในตลาดพัฒนาแล้วอย่างยุโรปเนี่ย
ก็เรามองว่าณปัจจุบันนะฮะ

เมื่อเทียบอดีตที่อยู่ประมาณสัก สิบสองถึงสิบสาม เท่า
จะเริ่มมีการปรับตัวดีขึ้นนะครับ
อย่างพวกอิตาลีหรือว่าสเปนเนี่ย
ทำให้ผลประกอบการเนี่ยมันเริ่มมีความน่าสนใจมากนะครับเป็นพิเศษ
ก็เราเลยมองว่าการลงทุนในช่วงต่อไป
แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่มีความกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงมากหน่อย
ก็อาจจะรอจังหวะที่หุ้นมีการปรับตัวลงมา
แล้วก็เป็นจังหวะที่แนะนำให้ทยอยสะสม

คือในส่วนของผลตอบแทนย้อนหลัง

เมื่อผลประกอบการออกมาดีขึ้นความน่าสนใจกลับมา

ในส่วนของความน่าสนใจตัวนี้มีค่อนข้างเยอะทีเดียว
อย่างที่เราได้เกริ่นนำไปนะครับว่าเริ่มกลับมาแล้วในส่วนของตลาดพัฒนาแล้วอย่างยุโรปเองเนี่ยนะฮะ
หลักๆคืออุตสาหกรรมกับการเงิน กับการเงิน

เปอร์เซ็นต์สองตัวนี้รวมกันอยู่ที่ประมาณสักเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์.

สนใจติดต่อได้นะครับที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ
หรือโบรกเกอร์นะครับที่เป็นพันธมิตรนะฮะอยู่กว่า สามสิบ แห่งทั่วประเทศ
นะครับ เอ่อเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ให้นะครับถ้าสนใจนะครับ ครับ
ให้คุณพีรพงศ์ทิ้งท้ายครับสำหรับความน่าสนใจของกองทุนนี้อีกครั้งครับสุดท้ายครับ ครับ
ก็เหมาะสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ในระยะปานกลางถึงยาวนะครับ เพราะว่าเป็นการลงทุนประเภทตัว ตราสารทุนด้วยนะครับก็

ทุนทุกๆท่านได้ครับ ครับ อืม นะฮะติดต่อสอบถามได้เบอร์อย่างที่เห็นบนหน้าจอนะครับ ศูนย์ สอง

และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สกว พัฒนาเม็ดพลาสติกโพลีเอทิลีน
เพื่อนำมาผลิตถุงบรรจุผักที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
พลาสติกคลุมโรงเรือนที่แข็งแรง รวมถึงถุงยืดอายุผลิตผลทางการเกษตร

ผ่านกระบวนการหมักทางชีวภาพมาผลิตถุงปลูก
และถาดสลัดพลาสติกชีวภาพที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ
เพื่อลดปัญหาขยะพลาสติกอีกด้วย